ช่วงนี้ต้องติดตามข่าวสารกันตลอดแหละ
ว่ามีอะไรปรับเปลี่ยนมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง
อย่างเกณฑ์ทหารปกติช่วงต้นเดือนเมษา

ล่าสุดนี้นายกลงนามคำสั่งเลื่อนออกไปนะคะ
คุณผู้ชมก็จะเลื่อนไปเป็นช่วงกรกฎาถึงสิงหา

แล้วอีกเรื่องหนึ่งที่คนกรุงเทพจะต้องฟังดี

จากผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
ปิดสถานที่ต่างเพิ่มเติมอีกห้าประเภท
แล้วเดี๋ยวมาดูกันหน่อยว่ามีอะไรที่อนุโลมให้เปิดได้บ้างนะคะ

ทางกรุงเทพมหานครประกาศปิดเพิ่มเติมก่อนนะคะ
หนึ่งเลยเป็นสนามแข่งขัน
ไม่ว่าจะเป็นคนมาแข่งกันหรือว่าสัตว์มาแข่งกัน
พวกแข่งประกวดนกเขาอะไรพวกนี้นี่ปิดหมดเลย

ใช่สองเป็นสนามเด็กเล่นทุกแห่งเลย
สนามเด็กเล่นเดี๋ยวหลายคนจะสงสัยสนามเด็กเล่นมีอะไรบ้าง
สนามเด็กเล่นแบบปิดเราก็เห็นเยอะนะ
มีหลายพื้นที่นะฮะอย่างเช่นพิพิธภัณฑ์เด็กอะไรเนี่ย
ถือว่าเป็นสนามเด็กเล่นของเด็ก

ใช่ฮะหรือว่าหลายคนตอนนี้ถามว่าสนามเด็กเล่นในหมู่บ้าน

แต่หมู่บ้านดิฉันนะเขามีประกาศออกมาแล้ว
คือเขาบอกว่างดให้มาใช้บริการ

เพราะว่าบางคนอาจจะแบบเออก็มีสวนส่วนกลางของหมู่บ้าน

แต่ถ้ามาจอยมาปาร์ตี้บ้านฉันบ้านเธออันนี้

เขาจะมีมาตรการอะไรของหมู่บ้านเขาด้วย
ใช่เพราะว่าอะไรก็ตามที่ใช้ร่วมกันมันก็เสี่ยงในช่วงนี้นะคะ
เพราะตอนแรกคนบอกออกไปไหนไม่ได้อยู่ในหมู่บ้าน
สนามเด็กเล่นหมู่บ้านไปเดินเล่นได้ไหมนะฮะ
ค่ะส่วนสามก็คือสถานที่แสดงมหรสพ
ไม่ว่าจะเป็นโรงลิเกหรือว่าโรงหนังกลางแปลง
คือห้องสมุดแล้วก็ห้าคือพิพิธภัณฑ์นั่นเองนะคะ
ส่วนสถานที่จัดเลี้ยงสถานที่จัดประชุมของโรงแรม
แล้วก็สถานที่จัดเลี้ยงต่างที่มีลักษณะเดียวกัน

เพราะว่าสถานที่จัดเลี้ยงในโรงแรมเนี่ย
มันหมายถึงงานแต่งงานงานประชุม
งานแต่งงานนะเมื่อวานโฆษกกรุงเทพมหานครบอกว่า
ก็ต้องทำใจคือมันอาจจะต้องเลื่อน
หรืออาจจะต้องย้ายที่จัดได้ไหมย้ายไปไหนไม่ได้
คือช่วงนี้เลื่อนไปก่อนดีกว่าเดี๋ยวเลิกดีเนี่ยเลิกงามยามดี
มันจะต้องมีอีกหลังสามสิบเมษายนเดี๋ยวเราเข้ามาว่ากัน
เพราะเขาบอกเรามีประสบการณ์มาแล้วจากเรื่องของงานแต่งงานถูกต้องไหม

ที่บอกว่าสถานที่จัดเลี้ยงที่มีลักษณะเดียวกัน
อันนี้พวกนี้ก็ปิดเหมือนกันนะคะ ไม่ได้เลยนะฮะ
แล้วก็โต๊ะสนุกเกอร์บิลเลียสพวกนี้
รวมถึงสถานที่รับเลี้ยงเด็กไม่ว่าจะเป็นของรัฐหรือของเอกชน

อันนี้อนุโลมให้ปิดตั้งแต่ สามสิบเอ็ด มีนาคม
แล้วก็ยังมีพวกสถานเวชกรรมสถานเสริมความงามต่าง

ดูสิ่งที่อนุโลมให้เปิดหน่อยละกัน
ก็จะมีอนุโลมให้เปิดพื้นที่ได้อย่างโรงอาหารในโรงพยาบาล

แต่ก็จะต้องมีมาตรการตามกระทรวงสาธารณสุข
รวมถึงอนุโลมในตลาดให้เปิดขายอาหารสดได้
อาหารแห้งอาหารปรุงสำเร็จแบบนำกลับอาหารสัตว์
ร้านขายยาร้านขายดอกไม้
แล้วก็พวกเวชพันธุ์สินค้าอะไรที่มันจำเป็นต่อการดำรงชีวิต
รวมถึงให้สามารถเปิดอับปรายศนีย์คนจะได้ส่งของ
แล้วก็สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองในห้างสรรพสินค้าได้

แล้วก็เป็นไปตามพระราชกำหนดฉุกเฉิน
ควบคุมการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นั่นเอง ครับ
ทีนี้ร้อยตำรวจเอกพงศกรขวัญเมืองโฆษกกรุงเทพมหานคร
มีการขอร้องให้ผู้ที่จัดเตรียมงานต่างเอาไว้
หยุดกิจกรรมเอาไว้ก่อน ขอให้ เข้าใจคำสั่งของทางกรุงเทพมหานคร ใช่ฮะ
เพราะว่าถ้าเกิดมีกิจกรรมมีคนไปรวมตัวกัน
แน่นอนมันเสมือนกับเป็นการแพร่เชื้อโรคเป็นแหล่งแพร่เชื้อโรค
แล้วถ้าเกิดว่ามันเกิดขึ้นแล้วหรือว่าโรคมันแพร่ไปแล้ว
จะมาเสียใจทีหลังเรากลับไปแก้ไขไม่ได้
ก็โฆษกก็ยกตัวอย่างงานแต่งงานนี่แหละฮะ ใช่ค่ะ
ซึ่งขณะเดียวกันอันนี้เป็นเรื่องที่กรุงเทพมหานคร
มีคำสั่งปิดแล้วก็อนุโลมให้เปิดนะคะ
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่คนถามมาว่า
จะเกณฑ์ทหารช่วงต้นเดือนเมษายนเอาจะยังไงดี
เรื่องนี้ค่ะพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ก็มีการลงนามคำสั่งกระทรวงกลาโหม
เลื่อนกำหนดการตรวจเลือกทหารกองเกิน
เข้ารับราชการกองประจำการปี หกสาม
จากเดิมเขาจะเกณฑ์ทหารกันช่วงวันที่หนึ่งถึงสิบสองเมษายน
ก็จะเลื่อนไปค่ะเป็นระหว่างเดือนกรกฎาคม
ถึงเดือนสิงหาคมอันนี้เดี๋ยวระบุวันอีกทีนึง
เพื่อเป็นการควบคุมป้องกันแล้วก็ลดความเสี่ยงของทหารกองเกิน

แต่นิดหนึ่งเขาบอกว่าชายไทยอย่าตีมึนนะ

เดี๋ยวไม่ใช่เห็นว่าเลื่อนหรืองดไปเลย

ถ้าถึงช่วงเวลาของเดือนกรกฎาคมถึงสิงหาคม
ท่านก็ต้องไปตรวจเลือกทหารกองเกินอยู่ดีนะฮะ
ตามหมายเรียกรับราชการทหารนะครับ
ไม่สามารถอ้างเหตุเรื่องของการเลื่อน
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงดการอะไรอย่างนี้นะฮะ

ก็ต้องเข้าใจสถานการณ์แล้วก็ต้องกลับมา
เมื่อสู่ภาวะปกติก็ต้องทำตามระเบียบด้วย

คุณผู้ชมบางคนถามมาว่าใบขับขี่หมดอายุ

ล่าสุดคือเขาบอกมาแล้วนะคะว่าช่วงนี้งดต่อใบขับขี่
งดต่อใบอนุญาตเกี่ยวกับรถทุกประเภทเลย
ใครที่ใบขับขี่หมดอายุเนี่ยเก็บเอาไว้ที่ตัวได้
แล้วใช้อันนี้ในการยื่นได้ถึงแม้จะหมดอายุ